ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของการเมาเมาแล้วขับ

บอกว่ามีผู้เสียหายเนี่ยเขาถูกตำรวจเมาแล้วขับ
ขับกระบะมาชนเขา ชนเสร็จขึ้นรถจักรยานยนต์ไปเลย ครับ
ไม่ดูดำดูดีอะไรเลยมีคลิปหลังเกิดอุบัติเหตุนะคะ

นี่ทุกคนเขาถือขั้นหนีส้น เขามานอกเล่น กูแล้วก็ได้ไปแสดงหมอลำ

นี่นะคะ คือตำรวจเมาขับกระบะมาชน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไม่ดูดำดูดีอะไรขึ้นรถจักรยานยนต์หายไปเลย ตำรวจอีกนายต้องไปตามตัว หายไปอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งอะ ครับ อา ครับ
แล้วพอตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ สองร้อยยี่สิบสี่ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ โอ้โห
โอ้โหเหตุการณ์ที่กาลสินนะคะที่คล้องชัย

ไปเจอกับนางสมรวงมาลัยอายุสามสิบแปด
เจ้าของรถโตโยต้ายาริสผู้เสียหายที่อยู่ในคลิปอะค่ะครับ
ก็กำลังดูแลลูกชายค่ะนายอานนท์วงมาลัยอายุยี่สิบเอ็ดลูกชายเนี่ยเป็นแดนเซอร์หมอลำคณะประถมบันเทิงศิลป์ลูกชายบาดเจ็บนะคะ
ซิลิโคนทะลุออกมาจากคาง ส่วนนายมนเทียนภาคเพียรเพื่อนแดนเซอร์บาดเจ็บที่ศีรษะ
ทีนี้ค่ะเขาบอกว่าเที่ยงเมื่อวานขับรถไปรับลูกชายกับเพื่อนหลังจบการแสดงที่บ้านเหล่าสูง
ขับไม่เร็วนะขับหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไปถึงอำเภอคล้องชัย
รถกระบะของตำรวจสวนเลนมาแล้วชนแบบประสานงานแล้วหนีไปเลยแล้วเมาด้วยอะค่ะ
อืมแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะที่สพคล้องชัยนะคะ ตอนนี้คนเจ็บเขาบอกว่าทำยังไงอะ
เขาจะทำการแสดงได้ยังไงอะเพราะว่าเนี่ยซิลิโคนเขาแบบทะลุออกมาจากคางเลยอะค่ะ
ทางตำรวจต้นสังกัดที่สพคล้องชัยบอกว่าก็ได้มีการตรวจสอบแล้วนะคะ
ยังไงก็ต้องดำเนินคดีกับตำรวจนายนี้แต่ตอนนี้เขายังบาดเจ็บอยู่
รักษาตัวอยู่โรงพยาบาล ใช่ค่ะ เห็นบอกนัดคุยกันสิบแปดเมษายน
หลังสงกรานเลย ใช่ แม่แต่คุณเป็นตำรวจด้วยนะ ท่านผู้ชม